เอาล่ะมาพูดถึงเรื่องของการแก้บนกัน
คุณผู้ชมก็ส่งกันมาเยอะมากว่าจะแก้บนกันยังไง
มีให้คุณชนะแก้ผ้าแล้วไปรำด้วยนะ

แก้ผ้าผ้าที่โพกอยู่บนที่หัวอะไรอย่างนี้
เสื้อผ้าแล้วก็ไปรำนี่แหละค่ะ
คุณค่ะอันนั้นไม่ได้นะคะ หมาจะเห่าอะค่ะคุณจะดีเหรอคะ

ส่วนใหญ่ใครที่มาบนบานสารกล่าว
พระเงินพระทองแล้วก็สมพรปรารถนาก็จะมาแก้บนกันแบบนี้
และนี่ค่ะคือพื้นที่บริเวณหน้าพระเงินพระทองนะคะ

มองไปทางไหนมีแต่ไข่ไข่ไข่ไข่ไข่ไข่ไข่
ทั้งนั้นเลยไข่ไก่เนี่ยกว่าสองหมื่นฟองนะ

รวมถึงหัวหมูอีกหนึ่งร้อยหัว

มีข้าวสารอีกกว่าร้อยถุง

ชาวบ้านเขานำมาแก้บนค่ะ
หลังจากที่ไปขอพรจากพระเงินพระทองแล้วสมปรารถนา
ผู้ที่มาแก้บนก็คือ
คุณลักษพรศรีเสริมวัฒนา
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา
มาขอพรว่าตอนนี้ทำสวนยาง
แล้วคือประสบปัญหาขาดทุนเป็นหนี้สิน
อยากขายที่ดินที่ทำสวนยาง
ก็คือมีทั้งหมดสิบเอ็ดไร่
อยากขายสวนยางเอาง่ายอะ
ขายเพื่อที่จะนำมาใช้หนี้

จะมาแก้บนถวายทั้งหมดเนี่ยอย่างที่บอกไปเนี่ยค่ะ
ซึ่งที่ดินเนี่ยเคยประกาศขายมาโอ้โห
หลายครั้งแล้วเป็นปีแล้วประกาศขายมานานแล้ว
ก็ไม่มีใครมาถามมาซื้อสักที
แต่หลังจากที่มาขอจากพระเงินพระทองเนี่ย
ไม่น่าเชื่อนะคุณ อยู่อยู่ ยังไง
ก็มีคนติดต่อมาขอซื้อที่ดินหลายรายนะไม่ใช่รายเดียวนะ
ติดต่อมาหลายรายเลยนะคะ
จนล่าสุดได้ตกลงขายไปแล้ว
และได้กำไรมากว่า สองถึงสาม
ล้านบาท โอ้โหเป็นล้าน
โอ้โห ก็เลยเอา นึกได้ ว่าตัวเอง มาแก้บนค่ะมาถามบน
เคยมาบนบานสารกล่าวไว้เมื่อช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมา
ก็เลยถือโอกาสรีบกลับมาแก้บนด้วยของแก้บนชุดใหญ่ไฟกระพริบแบบนี้
เอาล่ะก็แสดงความยินดีด้วยเนาะ
และเท่านั้นยังไม่พอค่ะคุณคุณพี่เขาเนี่ยแจกจ่ายของไหว้แก้บน
ให้กับเหล่าสาธุชนที่เดินทางมาที่วัดอีกด้วย

บางส่วนของที่แก้บนแล้วก็นำไปทำบุญให้กับทางโรงเรียน
แล้วก็ให้กับโรงพยาบาลต่อไปก็คือไปบริจาคต่อนะคะ
อย่างไรก็ตามนะคุณผู้ชมค่ะมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
แต่ว่าก็คือเป็นความเชื่อของเรา
ชาวพุทธก็จะไปไหว้พระขอพร
ให้มีความสุขให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
คือการขอพรเนี่ยมันขอได้หลากหลายรูปแบบหลากหลายเรื่องราว
บางคนขอโชคลาภแน่นอนแหละ
บางคนก็ขอเนี่ยค่ะเรื่องการทำมาค้าขายการขายท่งขายที่
หรือว่าขอเรื่องของสุขภาพก็มี
แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ถ้าเกิดว่าสมพรปรารถนาก็จะมาแก้บน

เวลาขอพรเราก็จะบอกไปแบบนี้
เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราแบบสมปรารถนาแล้วอย่าลืมมาแก้บน
เออแต่ว่าหมอไก่เคยบอกนะว่า
ต่อให้เราขอแล้วไม่สมปรารถนาเราก็ต้องมาไหว้ท่านเหมือนกันนะ
ก็ต้องมาบอกท่านเหมือนกันว่าที่ขอไปเนี่ยมันไม่สมหวัง
ยังไงก็ขอใหม่รอบหน้าอะไรแบบนั้นคือต้องมาบอกมากล่าวท่านด้วย
ต่อให้ได้หรือว่าไม่ได้ตามที่ต้องการก็ตามนะ
ยังไงซะมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะถามส่วนหน้า